เรือลำดังกล่าวด้านหลังของเราคุณผู้ชมหลายคนยังเชื่อเหลือเกินว่า
อาจจะไม่เคยเห็นแบบชัด คุณแจ๊กกะรีนผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีนะคะ อ่า
พาลงพื้นที่ไปสำรวจไปนั่งกันเลยค่ะนี่ค่ะเรือลำนี้เป็นเรือ
คุณผู้หญิงเนี่ยจะชอบไปยืนด้านหน้าแล้วจะโต้ลมแล้วจะถ่ายรูปสวยงามมาก
ตรงนี้นะคะโซนกลางจะเป็นโซนของคนขับแล้วก็ห้องน้ำนะคะ
คนขับก็จะอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวจะได้เห็นด้วยว่าตำแหน่งแต่ละคนเนี่ยอยู่ตรงไหน
ส่วนไหนของเรือโซนด้านหลังค่ะเรียกว่าโซนชมวิว
ตรงนั้นแหละค่ะที่เป็นจุดที่แซนอ้างว่า
คุณแตงโมไปอยู่ตรงนั้นไปฉี่
แล้วพลาดตกลงไปกลางแม่น้ำเจ้าพระยา

ตรงนั้นจริงแล้วพี่แจ๊กกะรีนบอกว่า
คุยกับคนขับเรือคุยกับคนที่เป็นผู้เชี่ยวชาญทางเรือ
บอกว่าตรงนั้นนั่งได้ยืนชมวิวได้
หากเรือลอยลำอยู่กลางแม่น้ำเจ้าพญา
รวมถึงสามารถปัสสาวะที่ท้ายเรือได้
แต่ไม่ค่อยมีคนทำกัน
เพราะในเรือลำนี้มันก็มีห้องน้ำอยู่แล้ว
ที่ไม่มีคนทำกันเพราะมันค่อนข้างอันตราย

แล้วยิ่งเรือแล่นด้วยไม่มีใครไปฉี่ตรงนั้น
เรือจอดอยู่เฉยจากประสบการณ์ตรงของดิฉัน
ก็ยังน่ากลัวมันไม่ได้สวยงาม

เรือล่องมาตามแม่น้ำเจ้าพระยามันสวยงาม
ถ้าเราไปอยู่ตรงนั้นจริงมันน่ากลัวค่ะ

คุณผู้ชมลองฟังดูนะคะ ตามที่บอกคือต้องเกาะตรงไหนอะคะ
คือถ้าเกิดท้ายเรือของโคบอลจะไม่มีอะไรให้เกาะเลยครับ
การการนั่งการยืนก็คือมันก็เสี่ยงมีความเสี่ยง

มันอันตรายมากมันมีโอกาสสูงว่าเนี่ยดูสิคะ
สาธิตให้นั่งแบบนี้เลย เจ้าหน้าที่สาธิตเลยนะคะนั่งยองท้ายเรือแบบนี้

เจ้าหน้าที่แสดงความคิดเห็นเป็นไปในแนวทางเดียวกัน
บอกว่าปกติแล้วไม่ค่อยจะเห็นผู้หญิงมานั่งยองทำธุระกลางแม่น้ำแบบนี้นะ

หนึ่งมันโจ่งแจ้งมากต่อให้มืดก็ตามเถอะ

ส่วนใหญ่จะไปเข้าห้องน้ำในเรือหรือไม่ก็ขับเรือไปหาจุดพักหาห้องน้ำ
เอาจริงเรือเนี่ยด้วยความเร็วของเรือเนี่ยมันสามารถไปถึงริมตลิ่งได้เร็วมาก

คือมันอั้นได้มันอั้นอยู่ปุ้ยเคยเราเคยนะคะ
มันอั้นได้ไปหาห้องน้ำเข้ามันทันนะคะ
นี่ค่ะคุณผู้ชมแล้วถ้าเกิดว่าเจ้าหน้าที่บอกว่า
ถ้าหากเร่งความเร็วเรือเร่งเครื่องแรงนะ
โอกาสสูงมากที่คนในเรือแล้วไปนั่งตรงนั้น
จะพลาดตกลงไปในแม่น้ำเจ้าพระยานะคะ
ทีนี้ได้เห็นลักษณะโครงสร้างของเรือไปแล้วสัดส่วนของ

ใครอยู่จุดไหนอย่างไรกันบ้างนะคะ
ด้านหน้ามีปอนั่งอยู่คนเดียว
นี่คุณผู้ชมดูตามกราฟิกด้วยก็ได้นะคะ
ส่วนโซนคนขับโรเบิร์ตกับจ๊อปนั่งอยู่
ส่วนกระติกนั่งอยู่ที่เบาะโซนกลาง
ด้านหลังตรงนี้สำคัญเป็นจุดเกิดเหตุ
มีแซนกับแตงโมอยู่ตรงนั้น
ซึ่งแซนก็ยังอ้างเหมือนเดิมบอกว่าตัวเองเนี่ย
นั่งหันหน้าออกจากเรือแล้วก็เล่นโทรศัพท์
เห็นแตงโมวิ่งมาแล้วก็มานั่งยอง
จับขาตัวเองเอาไว้ก่อนที่แตงโม
ปัสสาวะแล้วก็พลาดพลัดตกลงไปกลางแม่น้ำเจ้าพระยา

คุณผู้ชมก็ลองวิเคราะห์กันดูนะคะ
ว่าจะเชื่อหรือไม่กับสิ่งที่กระติก
กับสิ่งที่แซนและคนบนเรือกล่าวอ้างนะวันนั้น
นะฮะยังไม่หมดเท่านี้